ก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้ลูกรักคนเก่าแล้วตอนนี้มีคนใหม่แล้วหรือเปล่าพลอยตกลงยังไง
นั่นน่ะสิหลายคนก็จับตามองว่าเออยังไงกันแน่นะคะ
ซึ่งผู้จัดคนเก่งเขารีบออกมาเคลียร์เลยว่า
สองสาวเนี่ยเป็นนักแสดงที่เธอรู้จักแล้วก็รักทั้งคู่
ไม่มีใครมาวินเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอน

คือทั้งคิมทั้งเดียน่าก็เป็นแบบเป็นน้องที่ทำงานกับแอนนะคะ

ไม่มีใครเอาเป็นลูกรักแทนใครอะไรอย่างนี้

เวลาเขาต้องการเที่ยวเล่นเขาก็จะไปเที่ยวของเขา
เวลาที่เขาแบบขับรถผ่านบ้านเราเขาก็มาหา
บางทีเดียน่าเขาจะเป็นเด็กแบบเด็กต่างจังหวัด
แล้วเวลาอยู่กรุงเทพเขาก็อยู่แบบอยู่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่อย่างนี้
วันไหนที่มันมีวันหยุดเขาก็จะแวะมาหาเรา
มันก็เหมือนเราเป็นพี่ที่อยู่ในกรุงเทพ

แต่คิมเขาก็มีครอบครัวมีแก๊งมีอะไรของเขาอยู่ที่นี่
มันก็เลยอาจจะไม่ได้เจอถี่เท่าเดียน่าอะไร
นี่ไงซึ่งก่อนหน้านี้นักข่าวเคยเจาะไมค์สัมภาษณ์เดียน่า
สาวไดน่าชีก็บอกว่าเอ้ยไม่จริงหรอก
หลายคนจับตามองว่าเธอเนี่ยหน้าเหมือนคุณแอน
ผสมคุณแอฟน้องเดน่านะน้องเดน่า

ส่วนแพลนวิวากับหวานใจหนุ่มนักธุรกิจเอธินพันธ์นะคะ
คุณแอนยืนยันว่าไม่มีงานวิวาเกิดขึ้นในปีนี้อย่างแน่นอน
เพราะว่ายังผลิตงานละครอยู่เลยค่ะ
จริงคุณเอเนี่ยรอมานานแล้วนะคุณ
รอไปอีกสักหน่อยคงจะไม่เป็นไรอย่างแน่นอน
คือคุณแอนเขาก็บอกแล้วล่ะว่าเตรียมแต่งงานอย่างแน่นอน

แต่ว่าอาจจะต้องรอเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของระยะเวลา
ตอนนี้คุณแอนบอกว่าถ้าแต่งปุ๊บพร้อมมีลูกเลย

แต่ตอนนี้ขอเคลียร์งานให้เสร็จกันก่อนแล้วกันนะคะ